เช็คตัวเลขที่ต้องห้ามใช้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือกันต่อ
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดไปแล้วกลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้
แต่ยังไม่หมดเพราะว่ามันเยอะมากจริง
ในสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์ปอนนางฟ้าเลขลิขิต
พาคุณผู้ชมไปดูซิว่าตัวเลขต้องห้ามที่เหลือ
ห้ามใช้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือมีอะไรบ้าง
ติดตามกันได้ในช่วงของเลขคลิกชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเลขคลิกชีวิตในสัปดาห์นี้
เราจะมาพูดกันต่อสำหรับตัวเลขต้องห้าม

และเช่นเคยค่ะอยู่กับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตแล้ว

สวัสดีค่ะเรามาพูดกันต่อค่ะอาจารย์ค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจว่าอยู่ดีมาต้องห้ามอะไร

โครงสร้างหลักๆ ก็คือมี สิบ ตัวเลขนะ คะ ค่ะ

เนื่องจากเราทำอะไรกับเขาไม่ได้

เราจะมาสนใจและให้ความสำคัญที่ เจ็ด ตัวหลัง
หรือจับคู่เป็น หก คู่เลขตามชาร์ตนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ที่เลขหนี้สินคือ สองเจ็ดเจ็ด

ค่ะก็ต้องบอกว่าเลขนี้
เลขสี่เป็นเรื่องของการเจรจานะคะ
เลขสามเป็นเรื่องของพลัง

พูดจาขวานผ่าซาก ผู้ฟังตกใจ ค่ะ
เกิดศัตรูง่ายมากเลยนะคะ ค่ะ
แล้วสำหรับคู่เลขต่อไปอย่ามีเหมือนกันนะคะ ก็คือ สามเจ็ดเจ็ดสาม ค่ะ สำหรับ สามเจ็ดเจ็ดสาม ก็ห้าม
เป็นเลขที่ทำให้ผู้ใช้เกิดความเครียด
ถึงแม้ว่าข้อดีจะมีบ้างล่ะ แต่ว่าถือว่าเป็นส่วนน้อย

แต่ว่าเลข สามเจ็ดเจ็ดสาม เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง
อารมณ์มุ่งมั่นไปที่การทำงาน อยากให้ประสบผลสำเร็จ
ดังนั้นมีอะไรขัดใจนิดนึง อารมณ์ขึ้นทันทีไม่ได้ เลย
แล้วกลายเป็นระเบิดแบบรุนแรงด้วยความกดดันนะคะสำหรับ สามเจ็ดเจ็ดสาม ค่ะ
เลขคู่ต่อไปค่ะจะเป็น สามแปดแปดสาม นะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ทำให้ผู้ใช้อารมณ์ร้อนมาก
อารมณ์ร้อนเลขแปดเป็นเลขของอำนาจบารมี
มีความกล้า กล้าได้กล้าเสียจนเกินไป ค่ะ อื
ก็ถือว่าไม่ดีแน่ถ้าผู้ใช้เลขนี้

ต้องค่ะ มาที่เลข สี่แปดแปดสี่ นะคะ ค่ะ
เลขนี้ถ้าใครมีในเบอร์โทรศัพท์ให้สงสัยไว้เลยว่า
ทำไมชีวิตเราดูเหมือนเกี่ยวข้องกับคดีความเยอะจัง อ๋อ
ไม่ว่าจะไปค้ำประกันอะไรให้ใครเด็กเข้าโรงเรียน
เราก็ไปค้ำประกันในฐานะเป็นผู้ใหญ่ญาติพี่น้องขอไป
ปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเรารับเรารับคดีนั้นมาเอง
ก็คือเหมือนซวยล่ะ รับเองซวยเอง
ใช่ แล้วเรื่องเอกสารก็จะมีปัญหาด้วยนะ คะ ค่ะ
เลขคู่ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการครองเรือนอีกแล้วนะคะ

ถือว่าเป็นเลขของการแยกกันอยู่เลิกราอย่าร้าง
เนื่องจาก ว่าเป็นเลขของความแตกต่าง ค่ะ
เลขหกเป็นเลขในแนวศิลปะแนว เพ้อฝันต้องการความโรแมนติก ค่ะ
เลขเจ็ดเป็นเลขของความมุมานะมุ่งน่าจะทำแต่งาน
เมื่ออยู่คู่กันเป็นแรงที่เป็นเป็นแรงคนละด้านมาอยู่ด้วยกันนะคะค่ะ
ทำให้ผู้ใช้เลขนี้จะเสียใจมากกับคนที่อยู่ด้วย
แล้วไม่เคยโรแมนติกหากันเลย พูดจากันก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ค่ะ
จะเป็นเลขของชีวิตพลิกคว่ำด้วยนะคะสำหรับ หกเจ็ด
มาถึงเลขคู่ต่อไปค่ะ หกแปดแปดหก นะคะ
บางท่านอาจสงสัยแหละเพราะว่าเป็นเลขที่คนจีน
ศาสตร์จีนจะบอกว่าเป็นเลขดีเป็นเลขเงินทอง

จริงมันก็ดีนะคะ แต่ถ้าเรามามองในชีวิตความเป็นจริงว่า
เป็นไปได้ไหมที่ใครสักคนนึงจะใช้จ่ายเงินทองได้ตลอดเวลาและทุกๆวัน
โดยที่เขาเหมือนกับไม่มีสติในการใช้เงิน

ฟุ่มเฟือยด้วยแล้วก็เรื่องของความรักก็ฟุ่มเฟือยด้วยนะคะค่ะ
จึงบอกว่าเป็นเลขไม่ดี นะคะ ค่ะ

คู่นี้โดนมากับตัวเองแล้วเป็นเลขที่หนักในเรื่องของการนอนไม่หลับ

ทำไมคะ อาจารย์ อืม อย่างที่เราบอกว่าเลขเจ็ดเลขเดียว

โครงการจะยาวแค่ไหนฉันรอคอยได้ฉันสู้ฉันกระหน่ำมาก

ถ้าเพื่อที่จะให้งานสำเร็จก็ทำมา แล้วทำได้
สองตัวมานี่ เครียดเครียดอ๋ อ
ทวีคูณเข้าไปอีก ค่ะ อืม ถูกต้อง หลับแทบไม่ลง
อีกหนึ่งเลขค่ะเลข สุดท้ายนะคะสุดท้าย
ค่ะ จะมีจะมีคนรู้สึกขัดแย้งกับเลขนี้ว่า
เขาบอกว่าดีนี่ เลข ถูกต้อง เป็น infinity
จริงเลขแปดเลขเดียวด้านดีมีเยอะเลย
ก็ที่บอกว่าเป็นเลขของอำนาจบารมี
ลูกน้องบริวารจะเชื่อฟังนะคะ
แต่อย่าลืมว่า แปด รวมกัน สอง ตัวมหาศาลมาก

แต่ณวันที่เราล้มล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ
คนเหล่านั้นจะกลับมาเหยียบเราได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะขอบคุณค่ะ

เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวเลข
ที่เราต้องมีการศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะใช้นะคะ
ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวต้องไปถามอีกสองท่านว่ามีตัวเลขเหล่านี้หรือเปล่าค่ะ